ติดตามกันต่อเลยนะคะ เรื่องของนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ค่ะ
ในที่สุดก็ออกมาขอโทษนะคะจากกรณีที่ตัวเอง
ได้นำเอาสารตั้งต้นวัตถุระเบิดเข้ามาในอาคารรัฐสภาเมื่อวานนี้
แต่ก็ยังคงถูกตำหนิจากหลายฝ่าย ขณะเดียวกันยังถูกยื่นตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ
หลักจากการที่มีการอ้างว่ามีข้อมูลว่ามีผู้ก่อการร้ายในช่วงนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
ถือเป็นปมร้อนที่ถูกตั้งคำถามถึงความเหมาะสมกับการนำสารตั้งต้นระเบิดเข้ามาในอาคารรัฐสภา
ของนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสและหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
จนถูกสั่งตรวจสอบขัดต่อกฎระเบียบสภาหรือไม่
เจ้าตัวพร้อมรับโทษจากประธานสภาผู้แทนรัศดรเพียงกรณีเดียว
คือไม่ได้ขออนุญาตก่อน ยืนยันทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
โดยไม่มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ด้านประธานสภาผู้แทนรัศดรระบุผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
แม้เจ้าตัวจะขอโทษและระบุว่ารักตัวเองยิ่งกว่าพ่อก็ตาม
เพราะสอสอต้องเป็นแบบอย่างให้ประชาชน
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีมันจะมีได้ยังไง
เพราะว่าเขามามอบให้เขาตั้งใจมามอบให้ทดสอบใช้ในการตรวจสอบ
การตรวจสอบวัตถุระเบิดระยะไกล เพราะว่าเขาเป็นสถาบันวิจัยของอเมริกา
เราก็ไม่ได้รู้จักส่วนตัวกับเขามา
เพิ่งรู้จักเมื่อวานพร้อมกับนักข่าว พร้อมกับนักข่าวเพิ่งรู้จักเมื่อวาน
นักข่าวแต่มองว่าเฮ้ยมันดีนะ มันไฮเทคโนโลยีอะ
ผมก็ชอบอะไรที่มันไฮเทคโนโลยีอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างในอนาคต
ก็เป็นไปตามระเบียบพรบการจัดซื้อจัดจ้าง
ซึ่งพวกเราไม่สามารถไปควบคุมได้อยู่แล้วใช่ไหม
เราเป็นฝ่ายออกกฎหมายบังคับคนทั้งประเทศ
เราต้องเป็นตัวอย่างในการเคารพกฎหมายบ้านเมือง
ผมย้ำตั้งแต่วันแรกอำนาจนิติบัญญัติเป็นหนึ่งในสามอำนาจอธิปไตย
สมาชิกต้องถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ต้องเคารพกฎเกณฑ์กติกาเป็นแบบอย่างให้ประชาชน
ขณะที่สสต่างค่ายพักภูมิใจไทย
เตรียมยื่นหนังสือต่อแม่ทัพภาคที่สี่

กรณีที่นายมงคลกิจอ้างว่าได้รับข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคง
มีผู้ก่อการร้ายกว่า หนึ่งร้อย คน
เข้ามาในพื้นที่ภาคใต้ช่วงการประชุมอาเซียน
เพราะทำให้เกิดความอ่อนไหวต่อความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่หากไม่จริงก็ขอประนามการกระทำนี้
ขณะที่สสกมพักอนาคตใหม่ก็ฝากไปถึงเจ้าตัว
ไม่ควรสร้างกระแสให้ตัวเอง
โดยต้องคำนึงถึงจัญญบันสอสอ
พูดในสิ่งที่สร้างสรรค์ให้กับการเมืองไทย
ขณะเดียวกันมีคำฝากเตือนจากนายกรัฐมนตรี

ไม่เช่นนั้นจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตหากพูดแล้วไม่เป็นความจริง
เยอะตั้งแยะเขาก็ดูอยู่ คือไปพูดมาบางทีมันถ้ามันไม่ใช่มันก็คือปัญหาแหละ ใช่ไหม มันจะได้ประโยชน์อะไรล่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ข้อมูลเหล่านี้มันควรจะให้ฝ่ายความมั่นคงเขาไปดูหรอก

บางทีพูดเอา เอามันหรือเปล่าก็ไม่รู้กันอืมเตือนเตือนกันบ้างนะ
อีกประเด็นที่นายมงคลกิจต้องชี้แจง
ต่อปปชเจ็ดพฤศจิกายนนี้
คือการครอบครองพระเครื่องกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ที่ยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน

มีความน่าเชื่อมากน้อยเพียงใด
หรือเป็นเพียงการปั้นตัวเลขโดยมีเจตนาอื่นแอบแฝง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน